มาดูเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุยิงกันนะคะ
เกิดขึ้นเมื่อคืนช่วงประมาณเกือบสี่ทุ่มได้ค่ะ
มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคน

จะเห็นว่าขี่รถจักรยานยนต์กันมาแล้วก็
หมวกกันน็อกมาค่ะมาจอดปากซอยซอยขจรเนติยุทธ์นะคะแล้วก็จะมีภาพอีกมุมหนึ่ง เป็นหนึ่งในคนร้ายใส่หมวกกันน็อกถือปืนแล้วเดินย่องไปที่หน้าบ้านหลังนึงแล้วก็ยิงปืนไปนัดหนึ่งนี่เดินไปค่อยๆย่องไปเลยนะคะ
ลงมาคนเดียวนะย่องไปแล้วยิงเลยแล้ววิ่งไปเลย
แล้วก็ไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่เพื่อนรออยู่เพราะมากันสองคน
ถ้าดูนี่คือยิงนัดเดียวเนี่ย นัดเดียวแล้วไปเลยค่ะ
นัดเดียวแล้วไปแล้วโดนและเขาตายเลยนะคะ ใช่ค่ะ ไอ้นัดเดียวเนี่ยเหรอ
ไปโดนนายจิตติวัฒน์สารเถื่อนแก้วอายุยี่สิบปีอะค่ะครับ
เขานั่งเล่นเกมอยู่กับเพื่อนหน้าบ้านจริงแล้วหน้าบ้านเขานั่งกันอยู่หกคน
แล้วคนร้ายเนี่ยมาแล้วยิงใส่นัดหนึ่งคือหกคนนี้ก็โอ้โหลุกกระโดดหนีกันกระเจิงอะค่ะ
แต่กระสุนไปโดนนายจิตติวัฒน์แล้วบาดเจ็บสาหัสและตายเลยนะคะ
เพราะว่ากระสุนไปเข้าที่ชายโครงขวาตอนแรกอาการสาหัสส่งโรงพยาบาลกรุงไทย
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาแต่นัดเดียวอะ เนี่ยคือแม่นเลยอะ
เข้า ชายโครงขวา โอ้โห โดนจุดสำคัญ
ตำรวจสพปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีได้รับแจ้งก็ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นนะคะในรั้วบ้านกองเลือดเต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
ผู้เสียชีวิตคือนายจิตติวัฒน์เป็นพนักงานล้างรถอยู่ที่โชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งแถวแถวปากเกร็ด
จากการสอบปากคำเจ้าของบ้านนะคะนางสาวชนละทิพย์จันแก้วอายุยี่สิบปี
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายกับเพื่อนรวมแล้วหกคนเขานัดกันมาเล่นเกมกันอยู่หน้าบ้านค่ะ
ก็นั่งเล่นเกมกันอยู่ ผู้ตายเนี่ยนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์แบบนี้นะคะ
คนร้ายย่องเข้ามาคนเดียวมาคนเดียวแต่ขี่จักรยานยนต์กันมาสองคนแต่ลงมาจากรถคนเดียวใส่หมวกกันน็อกมาด้วย
เดินมามายืนอยู่หน้าประตูแล้วคนร้ายพูดคำว่าเฮ้ยคำเดียวเลยค่ะ ครับ
แล้วก็ยิงปืนไปนัดเดียวเลยค่ะแล้วกระสุนก็โดนนายจิตติวัฒน์ล้มลงไปกองกับพื้นแล้วคนร้ายก็วิ่งหนีไป
เพื่อนก็เลยพาตัวนายจิตติวัฒน์ส่งโรงพยาบาลกรุงไทยแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐนักข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนที่นั่งเล่นเกมกันอยู่ด้วยกันกับผู้ตายแล้วอยู่ในเหตุการณ์เมื่อคืนนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่านั่งเล่นเกมอยู่หน้าบ้านตั้งแต่สามทุ่ม ผ่านไปสักครึ่งชั่วโมงสามทุ่มครึ่งอะค่ะ
นายจิติวัฒน์มาหา ผ่านไปสักพักคนร้ายก็มาเลยนะคะเดินตรงมาหน้าบ้านตะโกนคำว่าเฮ้ยคำเดียวจริง
ตัวเพื่อนที่นั่งล้อมวงเล่นเกมกันอยู่ทุกคนก็หันไปนะ หันไปตามเสียงเฮ้ยอะแล้วก็ได้ยินเสียงดังเห็นแสงไฟสีแดงตอนนั้นไม่รู้ว่าใครเป็นใครมันมืดด้วยทุกคนก็วิ่งกรูกันเข้าไปหลบในบ้านครับ
แต่นายจิติวัฒน์ก็ล้มลงอยู่กับพื้นนะคะ

ยังคงร้องไห้ตลอดเวลานะคะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาได้นำศพของผู้ตายไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดหงทองอำเภอปากเกร็ด
แม่ผู้ตายร้องไห้ตลอดเนี่ยค่ะคุณแม่บอกว่าก่อนลูกจะเสียชีวิตไม่มีลางบอกเหตุอะไรเลย
ตอนเช้ายังเจอหน้ากันปกติ ช่วงเย็นลูกบอกว่าเดี๋ยวจะไปบ้านแฟนไปรับแฟนนะแม่
รู้อีกทีคือลูกโดนยิงตายแล้วอะค่ะปกติลูกไม่เคยมีปัญหากับใคร
เป็นคนร่าเริงเรียบร้อยอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ไม่ได้เล่าอะไรเลยไม่ได้เล่าอะไรเลยเขาเพียงแต่บอกว่าเดี๋ยวไปไปบ้านไปบ้านแฟนไปรับแฟนนะแม่เออเราก็วัยรุ่นเนาะณเวลานี้แม่ก็ ให้เขาหลับสบาย ไปสู่ภพภูมิ
เท่านั้น ตอนนี้แม่โกรธคนที่ทำน้องแบบนี้ไหมอยากจะพูดอะไรถึงพวกเขาบ้าง ทำไม ถ้าเกิดเป็นลูกเขาบ้างเจอหัวอกแบบแม่นี่เขาจะทำยังไง
เขาจะมีความรู้สึกแบบไหน การที่เราสูญเสีย
ตำรวจสพปากเกร็ดได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วค่ะ
แล้วก็ขอสารจังหวัดนนทบุรีออกหมายจับคนก่อเหตุแล้ว
แต่ตำรวจบอกว่ายังไม่เปิดเผยรายละเอียดนะคะ
เบื้องต้นถูกออกหมายจับมากกว่าหนึ่งคนแน่
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดมันก็ชัดว่ามากันสองคน
ที่ขี่รถจักรยานยนต์กันมาแล้วก็มาตั้งแต่ทางเข้าตรงปากซอย
ข้อหาก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนปมปัญหาความขัดแย้งเนี่ยค่ะคาดว่ากลุ่มคนร้ายมีเรื่องโกรธเคืองกับผู้ตายมาก่อน
เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็ตั้งใจจงใจไปยิงผู้ตายโดยเฉพาะ
เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมากลุ่มคนร้ายพยายามจะดักแทงผู้ตายมาแล้วนะคะ
ในพื้นที่อำเภอปากเกร็ดนี่แหละค่ะแต่ครั้งนั้นน่ะไม่สำเร็จ
ก็เลยคาดว่าครั้งนี้ตั้งใจวางแผนกันมาเป็นอย่างดี
แล้วก็มาลอบทำร้ายผู้ตายในลักษณะนี้
ก่อนลงมือก่อเหตุช่วงค่ำเนี่ยก็เหมือนกับว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปหน้าบ้านผู้ตายก่อนด้วย
หนึ่งในสองคนร้ายเดินไปที่หน้าบ้านเกิดเหตุตามภาพอะนะคะ
แล้วก็ตั้งใจจงใจยิงไปที่ผู้ตายคนเดียว
แล้วกระสุนไปโดนอวัยวะสำคัญก็เลยเสียชีวิตเลย
ชุดสืบสวนบอกว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยค่ะมีการวางแผนเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนรถเพื่อหลบหนีด้วยนะคะ
แต่ว่าตำรวจก็ติดต่อไปที่ผู้ปกครองของคนร้ายแล้ว
ผู้ปกครองก็รับปากว่าจะประสานให้มอบตัว
ดังนั้นตอนนี้ตำรวจก็เลยฝากถึงคนร้ายเนี่ยค่ะ
กล้องวงจรปิดมันก็ชัด ว่ามอบตัวเถอะเพราะว่าหลักฐานมันแน่นนะคะ
เนี่ยก็มามอบตัวกับเจ้าหน้าที่น่าจะดีกว่า
ตำรวจบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นวัยรุ่นอายุ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยค่ะ